พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสงขลากันหน่อยนะคะ
มีธาตุยาเสพติดคราวนี้มาในคราบของดาบตำรวจนะคะ
เสพยาหนักจนหลอนยา
ญาติเนี่ยมาหาที่บ้านตั้งใจจะเอามาเอายาแก้ปวด
ปรากฏว่าดาบตำรวจนายนี้เห็นญาติเป็นผีนะคะ
ไล่ยิงย่าตัวเองตายคาบ้านเลยค่ะ
ตำรวจต้องเกลี้ยกล่อมนานกว่าสี่ชั่วโมงกว่าจะยอมมอบตัวนะคะ
ตำรวจสภคลองแงะจังหวัดสงขลาลงพื้นที่เกิดเหตุหลังจากที่ได้รับแจ้งนะคะ
ไปถึงก็เจอผู้ตายนะคะนายธีรยุทธ์เกรดสุริยงวัยสามสิบเก้าปี
สภาพคือถูกยิงสองนัดเข้าที่เบ้าตาซ้ายหนึ่งนัดกับลำตัวอีกหนึ่งนัดค่ะ
คนก่อเหตุคือดาบตำรวจจอมพบพักดีวชิรสกุลอายุสามสิบแปดปี
เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบรามสพสะดาวนะคะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้ตาย
เนี่ยค่ะอันนี้คือคนก่อเหตุนะคะขออภัยนี่คือผู้เสียชีวิตนะคะ
ซึ่ง หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยดาบตำรวจจอมพบก็เข้าไปหลบอยู่ในบ้านของญาติอีกหลังหนึ่ง
แล้วก็พกปืนขนาดเก้ามอมอที่ใช้ก่อเหตุติดตัวตลอดเวลา
เกลี้ยกล่อมอยู่กว่าสี่ชั่วโมงถึงจะจับตัวได้แบบนี้ค่ะ
เขาเขาบอกสาเหตุสั้นเลยว่าที่ยิงย่าตัวเองเพราะว่าเป็นการยิงไล่ผี
นางวันเพ็ญเกตสุริยงแม่ของคนก่อเหตุก็บอกว่าโอ้โหแม่หมดเงินไปหลายแสนแล้วกับการบำบัดลูกชายคนนี้
ลูกชายมีอาการประสาทหลอนเพราะเสพยาเสพติดมานานพาไปรักษาหลายโรงพยาบาลแล้วก็ไม่หายสักที
ตัวแม่เองมีอาชีพกรีดยางพาราเงินก็หมดไปกับการรักษาลูก
ทีนี้ลูกชายเนี่ยรับราชการตั้งแต่พศสองห้าสี่เจ็ดอยู่มาหลายโรงพักแล้ว
ที่อยู่หลายโรงพักเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะมีปัญหาเรื่องยาเสพติดแล้วโดนไล่ออก
แต่ไม่โดนออกจากราชการอันนี้งงอยู่เหมือนกันนะ
ตอนแรกอยู่บอชนมีปัญหาเรื่องยาเสพติด
มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบแล้วก็สั่งย้ายไปสพคลองหงษ์จังหวัดสงขลา
สุดท้ายมีคำสั่งให้ออกจากราชการแต่ล่าสุดก็เข้ารับราชการที่สภ. เป็น สะเดาอีก
กับว่าก็ให้ลาออกไปแล้วกัน
แต่ตอนหลังก็อาจจะกลับมาขอรับราชการอีก
ก็เลยได้มาเป็นตำรวจอีกครั้งอยู่ที่สพสะดาว

คือความเสียใจป้าเสียใจมานั่นเลยนะลูกนะ
เสียเสียใจว่าเออมันไม่น่าเป็นแบบนี้
ถึงมาพบกับวันนี้มันก็เที่ยใจเรือเรือไปหลัง

เพราะว่าเป็นการจากไปแบบกระทันหันมาก
ซึ่งเธอบอกว่าก็รู้จักดาบตำรวจจอมพบนะ

แล้วก็คลั่งแบบนี้สุดท้ายก็มาฆ่าสามีเธอนะคะ
คนในหมู่บ้านเขาก็หวาดกลัวกันทั้งหมดนะคะ
เหมือนกับว่าบ้านเช่าในหมู่บ้านเขาก็ไปขู่ไว้
จนแบบคนเขาอยู่ไม่ได้ต้องย้ายออก
ทำไมพ่อไม่กลับมาทีทำไมแบบ
พ่อไปโรงพยาบาลพ่อเป็นอะไรค่ะ

คือยังไม่ได้บอกเขาว่าว่ายังไง
เขาคงไม่ทำอะไรหรอกเนอะอะไรประมาณเนี้ย
กุ้งก็นั่งอยู่ที่บ้านเนี่ยข้างหน้าแหละ
แล้วก็ไปสักแป๊บนึง
ก็ได้ยินเสียงปืนเลยได้ยินเสียงปืนเลยแป๊บเดียวเอง

ซึ่งที่บอลที่ไปด้วยก็บอกว่าเหมือนกับว่า
เขาก็เข้าไปอีกรอบนึง
แต่ว่าก็คือก็เหมือนเดินเข้าไปในบ้านเขาอยู่ข้างนอกใช่ไหมคะ
ก็เดินเข้าไปในบ้านแล้วก็เหมือนกับพิยุทธหันมาแล้วเขาก็ยิงเลย
ดาบตำรวจจอมพบโดนไปสี่ข้อหานักนะคะ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพกพาอาวุธปืนยิงปืนไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็มีสารเสพติดอยู่ในร่างกาย
ทีนี้มีเพจดังนะคะก็มีการโพสต์ว่า

อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ดาบตำรวจหลอนยารายนี้เขาก่อเหตุนี่
แรกเลยอยู่มาเดินถือมีดยาวแกว่งไปแกว่งมา
ห้ามให้คนขี่รถหรือว่าขับรถผ่านหน้าบ้านตัวเองค่ะ
มขู่ชาวบ้านเนี่ยเดินไปก็เดินมาเดี๋ยวก็เดินออกไปกลางถนนบ้าง
ส่วนคลิปนี้คือคลิปเกิดเหตุที่ยิงญาติตัวเองเสียชีวิต

จังหวะเดินเข้าไปหยิบยาเสร็จปุ๊บหันหลังจะเดินออกมาเท่านั้นแหละ
ดาบตำรวจจอมพบยิงญาติตัวเองเลยรัวยิงมาสามนัด
แต่โดนเขาไปสองนัดแล้วจังหวะเนี้ยคนที่มาด้วยกันอะ
เห็นปุ๊บโอ้ท่าไม่ดีแล้วรีบวิ่งหนีก็เลยรอดชีวิต
เพราะจริงแล้วเนี่ยดาบตำรวจจอมพบเดินตามออกมา
มายิงคนนี้อีกคนนึงด้วยนะคะ โอ้โห แล้วอยู่หน้าถนนใหญ่
จะห้ามไม่ให้ใครเนี่ยมาขี่รถผ่านหน้าบ้าน
เออแล้วมันคือถนนสาธารณะคืออะบำบัดเถอะค่ะ